ราวของทีมชาติเต็มอิ่มนะครับโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ความพร้อมของการจัดการแข่งขัน
รายการต่างเรามีโอกาสนะครับได้สัมภาษณ์ทางสิริโชคพาโส
ซึ่งถือว่าเป็นดาวรุ่งหัวหอกคนสำคัญของชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ที่จะอุ่นเครื่องกับอีรักษ์ในชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในวันเสาร์นี้นะครับ

ไปติดตามบรรยากาศบางช่วงบางตอนของการพูดคุยกับเจ้าย้าย
กับการกลับมาเมืองไทยนะครับเพื่อรับใช้ทีมชาติไทยครับ
มาพูดคุยกับเจ้ายาสิทธิโชคพาโสนะครับ
เตรียมจะประเดิมทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอิรักในวันเสาร์นี้นะครับ
เขาไปค้าแข้งกับเจลีกมากับทีมคาโงชิมานะครับ

ยาครับการกลับมาในครั้งนี้
เจ้ายาคิดว่าจะได้อะไรในการเล่นที่เจลีก
แล้วก็นำมาปรับใช้กับทีมชุดยูยี่สิบสามครับ

แล้วก็พื้นที่น้อยก็ต้องออกบอลให้เร็วนะครับ

แน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องของโฮมซิก

เป็นยังไงบ้างช่วงนั้นช่วงที่ไปอยู่แรก
คือช่วงไปอยู่แรกเหมือนเรายังปรับตัวไม่ได้ด้วยครับ
แล้วก็ไม่เคยอยู่คนเดียว

แต่มันหนักที่ภาษาที่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ
ก็มีปรึกษาคุยกับพ่อแล้วก็โค้ดเฮงแม่
มันปีเดียวเองถ้าอยู่ได้มันก็ได้ประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเอง

โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจเรา

เขาพูดตั้งแต่วันแรกที่ไปถึง
คือผมมีอาการที่อยากจะกลับตั้งแต่วันแรก
กลัวว่าตัวเองอยู่ไม่ได้แล้วทำไม่ได้อะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าแกจะกลับมันก็ได้

ชีวิตแกก็ไม่เหมือนอย่างนี้แล้วนะ

สู้ต่อแล้วก็ยังพูดกับตัวเองอยู่ว่า

ว่ากลัวอยู่ไม่ได้กลัวทำไม่ได้อะไรอย่างนี้

คิดเข้ามาในสมองอยู่เรื่อยครับ
แต่พอนึกถึงก็มันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
มันต้องมีเข้ามาในช่วงขนาดคิดอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเรามันต่างที่ต่างที่ตลอด
คือไม่รู้จะคุยกับใครด้วย
อะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าสื่อสารกับเขาก็ยังไม่คล่องอะไรอย่างนี้ครับ
เล่าถึงวินาทีแรกที่เราได้ประเดิมสนาม
ความรู้สึกในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ดีใจแล้ววันนั้นก็ได้ซ้อมเป็นตัวจริงด้วยครับ
พออีกวันหนึ่งมาเขาก็ประกาศว่า

ครับตอนแรกแต่พอลงไปแล้ว
สัมผัสแรกมันได้แล้วก็มันไม่เสียบอลอะไรอย่างนี้

จะต้องลงเจอกับทีมชาติอีรักษ์

รวมไปถึงในแมชสำคัญ

ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแล้วก็ศึกสี่เกม
วันที่สิบนี้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด

มันก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายครับเพราะว่า
ทีมชาติอีรักก็น่าจะเล่นกันเร็วเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ

ประสบการณ์ก็จะมาสอนให้ถึงตอนนั้นครับ

ฟุตบอลที่ติดตามไทยรัฐทีวีครับ

แล้วก็เป็นเป็นฝ่ายชนะครับ

ในทีมชาติไทยต่อไปนะครับ
ก็ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจกับยาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ